ดาราตลกอาวุโสอย่างป่าเทพนะฮะเทพโพงามนะครับวันนี้ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ
คือก่อนหน้านี้ป่าเทพก็จะแสดงความคิดเห็นวิภาควิจารณ์เรื่องทางการเมืองอยู่เป็นระยะอยู่แล้ว
ของประเทศไลฟ์สดขนมเปี๊ยะขั้นเทพ
ก็จะไปทางเชียร์ลุงสนับสนุนรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์หน่อยนะครับ
แต่ทีนี้ถ้าคุณทักษิณจะกลับมาเนี่ยป่าเทพมองยังไงนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปหาป่าเทพนะครับ
ที่ไร่ป่าเทพตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ป่าเทพบอกว่าตอนนี้ไม่ขอแสดงความคิดเห็นทางการเมืองแล้ว
เพราะอายุมากแล้วนะปัจจุบันเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ประเทศบอกอยากพักผ่อนนะฮะเราก็เลยบอกอ้าวแล้วถ้าเกิดคุณทักษิณจะกลับมาเนี่ย
ป๋ามองยังไงนะครับป๋าเทพบอกเห็นด้วยนะ
เพราะเข้าใจว่าคนที่ไปอยู่ต่างประเทศนานเนี่ยต้องคิดถึงครอบครัว
ส่วนเรื่องทางคดีของคุณทักษิณก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ขณะเดียวกันเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
ประเทศบอกขอให้เป็นคนที่คิดถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
และขอให้มาทำให้เยาวชนเนี่ยกินดีอยู่ดีมีการศึกษาที่ดี มาก็มาซะก็ดี ไม่งั้นมันก็คาราคาซังอยู่เงี้ย ก็จะได้รู้ว่ามันยังไง เขาจะได้รับโทษยังไงหรือยังไงเราจะได้รู้ว่ามัน เขาเป็น
คนไทย เราไปเคยไปเมืองนอกเราเห็นคนไทยที่อยู่เมืองนอกอะก็อยากกลับบ้านนะ ก็เหมือนเขาเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งอะเขาก็อยากกลับบ้านเกิดของเขาแต่เขากลับไม่ได้ แต่เขากลับมาทางบ้านเมืองจะจัดการยังไง
อันนี้เราถือว่ามันเป็น เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ก็ประเทศก็บอกอยากจะพักผ่อนอายุเยอะแล้วไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์การเมืองอะไรแล้ว

คือประเทศบอกเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ได้วูบล้มหมดสติไปนานยี่สิบนาทีนะครับ
ตอนที่เดินเล่นอยู่ในบ้าน ลูกก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาล
ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วแต่สุขภาพยังไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ
จะเคลื่อนไหวตัวอะไรก็จะช้าหน่อยเหนื่อยง่าย
เสียงแหบเนี่ยสัมภาษณ์จะเสียงแหบเห็นไหมนี่นะ
ขณะเดียวกันนะครับความคิดเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
คุณเจ๋งดอกจิกนี่ก็อดีตนักแสดงตลกชื่อดังนะครับ
คุณยศวริศชูกล่อมนะฮะเป็นอดีตแกนนำนปชด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยสลับคั่วมาอยู่พักรวมไทยสร้างชาติแล้ว
ค่ะนะฮะท่านผู้ชมครับคุณเจ๋งดอกจิก
มองว่าการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณ อาจจะทำให้เกิดความชุลมุนเกิดขึ้น
เพราะจะมีทั้งฝ่ายต้อนรับฝ่ายเชียร์ด้อมส้มด้อมแดงและฝ่ายต่อต้าน
ส่วนตัวเชื่อว่าการกลับมาของคุณทักษิณต้องมีรับลมคมใน
เพราะมันมีเรื่องดิวลลับที่ฮ่องกง
นี่ฮะคุณเจ๋งดอกจิกนี่ถึงขั้นบอกว่าการเมืองเนี่ยนะ
การเมืองที่ผ่านมาเนี่ยยังไงมันต้องดิวกัน
มีดูดซิก้าดื่มไวน์กินหูฉลามเชื่อว่าต้องดิวกันหมดนั่นแหละ สำหรับผมนะในคนแวดวงการเมืองเนี่ย ก็มีความคิดเห็นคล้ายๆคุณจตุพรนะครับ คือก็คงจะมีรับลมคมในมีการจัดวางใครเป็นนายกนายกก็คงจะเคลียร์กันเรียบร้อยที่ฮ่องกงแล้วล่ะ ก็คงจะเป็นแบบนั้น
ดิวแน่นอน คนวงการเมืองเนี่ยเขาดิวกันหมดอะไม่มีอะไรที่ไม่ดิว จะดิวใครเป็นรัฐมนตรีใครดิวใครเป็นนายกใครมาอยู่ข้างไหนไงดิวกันหมด
ดูดซิก้าดื่มไวน์กันกินอาหารหูฉลามกันก็ต้องดิวกันครับ